แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินชะตาชีวิตของครอบครัวของป้าแอ๋งจากจังหวัดชัยนาธนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท

เสียดายเนอะไม่ได้ขึ้นมาตอบกับเขาด้วยเนาะ
พี่เขาเนอะมาถ้าพร้อมนะครับผมจะเลือกเฉลย
ข้อแรกจากเรื่อง ฟุตบอลครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คริสเตียโนโรนันโดเล่นให้ทีมชาติอะไร
ข้อสามโปรตุเกสครับ น้องอ้ำเลือกตอบตัวเลือกที่สามโปรตุเกส
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถ้าถูกข้อ
แรกนะครับ ห้าพันบาท
ลุ้นนะอ้ามลุ้นถูกไม่ถูก

คริสติโนโรนันโดนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกส
เล่นให้กับทีมชาติโปรตูเกตปัจจุบันนี้
เล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรยูเวนตุส
และเป็นกัปตันทีมชาติโปรตูเกตคนปัจจุบันนะฮะ
ข้อแรกนะครับตอบถูกไปหนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
มาข้อที่สองกันผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองนี้จากเรื่อง รถของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ วันสิ้นอายุของป้ายภาษีรถยนต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของรถกระบะคือวันที่เท่าไหร่

ลุงยันเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับและเราจะได้ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้าน

วันสิ้นอายุป้ายภาษีรถยนต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของรถกระบะคือวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียนะฮะเพิ่งผิดไปข้อเดียวยังเหลืออีกสองข้อ
สองข้อที่เหลือนี้เรายังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวัดมาติการามครับ
และคำถามของเรื่องนี้ก็คือ เจ้าอาวาสวัดมาติการามมีนามว่าอะไร
ตัวเลือกที่สามพระครูสังฆรักษ์วิชัน จตภากโลจ้ะ
แอ๋งเลือกตอบตัวเลือกที่สามพระครูสังครักษ์วิชาญ
ยสภากโรซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทแล้วเหลืออีกข้อนึงเราไปลุ้นเงินแสนกันได้
ถูกไม่ถูกเอาใจช่วยแล้ว
ถูกครับ
พระครูสังครักษ์วิชาญยสภากโรนะครับซึ่งท่านได้เป็นเจ้าอาวาสของวัดมาติการามนั่นเอง
ตอนนี้ถูกไปสองข้อนะครับได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ข้อสุดท้ายนี่แหละเราไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่เราจะได้ลุ้นเงินแสนกันนะครับ
สำหรับข้อสุดท้ายเอาใจช่วยครอบครัวป้านะ
ป้ากับลุงผมจะเลือกเฉลยในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องโรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะครับ
ซึ่งคำถามของเรื่องนี้ก็คือ
โรงเรียนคุรุประชาสรรค์ก่อตั้ง
ในปีพศใด

น้องไฟล์เลือกตอบ ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยหก

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสน
บาท

โรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะฮะ
ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่
ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าครอบครัวของป้าแอ๋งนะฮะทำกันสุดความสามารถแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้หนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าเงินตั้งหนึ่งหมื่นบาทนะ
ยากก็จะได้เพราะว่าอาชีพอย่างเราเงินหมื่นไม่เคยเห็นว่าว่า

หาไปใช้ไปจนหมดอะ
บางครั้งก็ไม่พอต้องยืมเขามาก่อน
แล้วป้าแอ๋งจะนำเงินตรงนี้ครับไปต่อลมหายใจตรงช่วงไหนก่อนนะครับ

ป้าคิดอย่างเดียวว่า ต้องเอารถไปซ่อมส่วนชำรุดสึกชำรุดสึกหรอก่อน
มันจะได้มีประกอบอาชีพหากิน

นะครับถ้าเผื่อว่าเราอย่างที่บอกนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะมารายการเรานะฮะเงินไม่มีติดตัวมาเลยนะต้องไปขาย
ไปขายทีวี ทีวี กับพัดลมใบพัดกับ
ก็ได้มาแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไม่เกี่ยวกับ ทางรายการเราจะมีค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอาหารให้ต่างหากนะครับป้าจะได้นำเงินตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะป้านะคุณผู้ชมจ๋าถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่
กินในอาชีพที่ป้าและลุงอะถนัดเรามาช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับผมเชื่อว่าน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตนั้น
แห้งเหือดหายไปจากจอทีวีแน่นอน

ออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านหน้าจอทีวีนี้นะครับ
ขอบคุณป้าแอ๋งและก็คุณลุงยันมากนะครับขอบคุณเด็กๆด้วยนะลูกนะขอบพระคุณมากครับ เจริญจ้ะ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือ
ครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้ลาไป
เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพื่อซ่อมแซมรถเอาไว้ทำมาหากินป้าขอขอบคุณมากค่ะ